ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองหรือว่าบขศใหม่

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบปีนะคะยิงคู่อริค่ะเสียชีวิตไปสองศพ
และสองศพเนี่ยอยู่คนละจุดกันนะคะเดี๋ยวเรามีภาพจังหวะที่เจ้าหน้าที่
พยายามจะไปช่วยผู้เสียชีวิตคือกำลังปั๊มหัวใจกันอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ซี พี อาร์ แบงค์แบงค์แบงค์แบงค์ ซี พี อาร์ ฮัลโหลครับขออนุญาตนะครับ
หนึ่งสอง นี่ค่ะก็พยายามที่จะช่วยชีวิตนะคะคนที่ถูกยิงนะคะ
เสียชีวิตไปสองศพคือผู้ก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจ
แต่สภาพคือเมาเลยค่ะเมาแอเลยค่ะก็อ้างว่าเป็นปัญหามีปัญหา
เรื่องส่วนตัวกันมา เหตุการณ์อยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสารนะคะ
บขสใหม่ที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะจุดแรกก็คือด้านฝั่งซ้ายของอาคาร
พบร่างผู้เสียชีวิตก็คือในยอดแซ่หลีอายุห้าสิบปี
เป็นหัวหน้าคิวแท็กซี่ในบขศภูเก็ตนะคะ
คนนี้นะคะถูกยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวหลายนัดเลย
นอนเลือดไหลนองเต็มพื้นนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แต่สุดท้ายในยอดเสียชีวิต
ใกล้กันมีรองเท้าแตะอยู่หนึ่งคู่
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หลายปลอก

อันนี้คือจุดแรกพบศพในยอด
อีกจุดหนึ่งค่ะจุดที่สอง
ร้านฝากรถจักรยานยนต์อยู่ทางฝั่งขวาของอาคาร
พบศพนายประกอบชูทองอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดกระบี่นะคะ
ในร้านรับฝากรถจักรยานยนต์

จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่หลังเคาน์เตอร์
สภาพศพคือถูกยิงเข้าที่ศีรษะสองนัด

ชนสูตรเบื้องต้นและเก็บหลักฐานค่ะ
นี่คือสองจุดที่พบศพสองศพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ผู้ก่อเหตุค่ะในเวียนเอียดชูทองอายุหกสิบปี
ก็อยู่ติดกับร้านรับฝากรถจักรยานยนต์นะคะ

นี่นะคะในเวียนคนนี้ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่แถวนั้นนะคะ
ในเวียนยังเมาอยู่เลยตำรวจก็รวบตัว
ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนพกสั้นเก้ามอมอ
มีกระสุนในแมกกาซีนอยู่นัดหนึ่ง
จากการสอบสวนเบื้องต้นพอจับใจความได้ว่า
มีปัญหาขัดแย้งและไม่พอใจผู้ตาย
แต่ด้วยความเมาจังหวะที่หลังเกิดเหตุใหม่นะคะ
เมามากยังพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง

โดนรวบตัวคือเมาด้วยอ้วกด้วยผูจ้าไม่รู้เรื่องด้วย
ก็ต้องนำตัวไปสพเมืองภูเก็ตนะคะ

ทีนี้ค่ะ กล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพหลังจากที่ในเวียนก่อเหตุเอาไว้ได้ภาพนี้นะคะ
เขาก็เดินออกมาจากจุดที่ยิงในยอด
แล้วก็ไปรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ

วันนี้เราก็เลยให้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่บขสใหม่ภูเก็ตนะคะ
จุดแรกก็คือหลังเคาน์เตอร์ร้านรับฝากรถติดกับบริษัทวังวิเศษ

จุดที่สองก็คือด้านหน้าทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสาร
สองจุดห่างกันประมาณห้าสิบเมตรค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะ
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าประมาณสี่ทุ่มสิบนาทีก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
เวียนกับนายประกอบก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่ร้านรับฝากรถจักรยานยนต์
นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่แต่กลายเป็นว่า
ดื่มกันไปกินกันไปพูดจาท้าทายกันไปมา

เขาบอกว่าในเวียนนะคะชักปืนออกมายิงนายประกอบก่อนหนึ่งนัด
ยิงเข้าที่ท้องนายประกอบหนีไปหลังเคาน์เตอร์ร้าน
ก็เดินมายิงซ้ำเข้าที่หัวอีกหนึ่งนัดค่ะ
ในเวียนเหลือไปเห็นในยอดที่หน้าอาคารทางเข้าบขศ
วิ่งไปไล่ยิงในยอดอีกแต่ในยอดวิ่งหนีอ้อมไปหลังอาคาร
ในเวียนวิ่งไปดักอีกทางหนึ่งแล้วก็ยิงใส่
ยิงใส่ที่ต้นขาของในยอดหนึ่งนัดในยอดล้มลงไปนอนกับพื้น
หลังจากนั้นไปเจาะยิงอีกสองนัดนะคะ
ในยอดเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ค่ะก็เลยพบศพสองจุดห่างกันประมาณนี้

หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินถือปืนไป
ไปหน้าบขศนี่นะคะทางคนเห็นเหตุการณ์และคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
ก็ทำอะไรไม่ถูกกันหมดทุกคนก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศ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

บอกว่าสามีของเธอมีตำแหน่งเป็นประธานสหกร

ซึ่งคนที่ก่อตั้งสามีก็คือผู้ก่อเหตุค่ะครับ
คือในเวียนเนี่ยเป็นประธานคนเก่า
หลังจากที่สามีของเธอทำงานในตำแหน่งนี้
คนในสหกรณ์ก็รักและเคารพนะคะ
ยืนยันว่าสามีเธอทำงานดี
แต่กลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุที่เป็นประธานคนเก่าเหมือนกับอิจฉา
แล้วก็ชอบพูดจากระแนะกระแหน่ตลอด
หาเรื่องสามีเธอตลอดเลย

วันเกิดเหตุเนี่ยน้องชายของเธอโทรไปบอกว่าสามีถูกยิงตาย
ตอนนั้นเธอกับลูกสาวอยู่กรุงเทพ
เธอบอกว่าเธอไม่กล้าบอกลูกสาวเพราะวันรุ่งขึ้นลูกสาวต้องสอบปลายภาค
และลูกสาวรักพ่อมากค่ะสามีเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
วันนี้ขาดเสาหลักไปตัวภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไง
ในอนาคตไม่รู้จะยังไงเลยแต่เธอก็จะดูแลลูกสาวให้ดีที่สุด
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ
ตอนตอนที่ว่ายังยังอยู่ด้วยนะคะตอนอยู่ด้วยคือจะเป็นคนบอกว่า
ทำอย่างนี้ทำไมอะยอดอะเขานับถือนะแม่

สงสารน้องเหมียวเหรอเขาก็รู้จักลูกสาวนะไม่ใช่เขาไม่รู้จักสนิทกันด้วยรู้จักกันดีด้วย

คือจะไม่คือเราจะคัดค้านการประกันตัวค่ะ

จะทำหน้าที่แม่ดีที่สุด

ตัวผู้ก่อเหตุกับตัวผู้เสียชีวิตก็รู้จักกันดี

ทางพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ

เพราะว่าเมื่อคืนตอนที่รวบตัวได้ก็ยังเมาอยู่
พูดจาไม่รู้เรื่องยังอ้วกอยู่เลยนะคะ
ก็ต้องสงบสติอารมณ์ก็สอบปากคำ
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ทั้งวัน

ตัวในเวียนเองกับผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเนี่ย

กินเหล้าขาวไปครึ่งขวดอืม
และผู้เสียชีวิตทั้งคู่เนี่ย

ประมาณว่าเหมือนกับผู้เสียชีวิตก็มีปืนผู้ก่อเหตุก็มีปืนต่างคนต่างก็เลยท้าทายกัน
ผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้นะแต่ในเวียนบอกว่าก็ด้วยความเมาด้วยแหละก็เลยชักปืนขึ้นมายิง
ตอนเกิดเหตุจำได้ว่ายิงไปสองนัด

ส่วนที่เหลือเนี่ยจำอะไรไม่ได้อีกเลย

แต่จำความได้แค่ยิงสองนัด
แล้วหลังจากนั้นคือภาพตัดจำอะไรไม่ได้เลย

คำพูดติดหูกัน คือเรากับเราสองคนก็รู้จักกันดีถูกไหม

มันไปพูดยังไงไม่ถูกหูครับ พูดท้าทาย

ก็มีปืน อืม ก่อนหน้าคือไม่ได้

อ๋อคือต่างคนต่างเมาถูก

ซึ่งศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายตอนนี้อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะคาดว่าพรุ่งนี้ญาติจะสามารถรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาได้นะคะ ในยอดญาติจะรับร่างไปที่จังหวัดตรังนายประกอบญาติจะนำร่างไปที่จังหวัดกระบี่ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจสภ.เมืองจังหวัดภูเก็ตแจ้งข้อหาในเวียนผู้ก่อเหตุสามข้อ
โดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะยิงปืนในที่สาธารณะ